เกิดเหตุฆาตกรรมสยองขึ้นมานะคะ
ลูกชายฆ่าหันศพแม่
แยกชิ้นแม่เป็นห้าส่วนด้วยกัน
แล้วเอาชิ้นส่วนต่างไปเก็บไว้ในตู้เย็น
และหลังจากนั้นใช้ปืนยิงตัวเองหวังปลิดชีพ
แต่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่สาเหตุตอนนี้ตำรวจพยายามตามหาอยู่ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่า
คนที่ก่อเหตุยังอยู่ที่โรงพยาบาลให้ปากคำไม่ได้
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจสอนอท่าข้ามรับแจ้งเหตุพบศพคนถูกฆ่าแล้วหั่น
จากนั้นเอาไปยัดตู้เย็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านพักหลังหนึ่งแถวท่าข้ามยี่สิบแปดนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเมื่อไปถึงค่ะพบศพผู้หญิงถูกฆ่าหั่นเป็นชิ้นๆแยกเป็นห้าชิ้น
ส่วนหัวลำตัวแขนและขา ใกล้กันพบร่างของลูกชายผู้ตาย
ตอนนี้เรียนอยู่ปีสองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะยิงตัวเองนอนจมกองเลือดอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะก็คือที่โรงพยาบาลนครธนค่ะ
ไปถามตำรวจนะคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตำรวจได้สอบปากคำพยานเบื้องต้น
ที่ผ่านมา พยานเนี่ยนะคะจะโทรมา confirm เรื่องงานกับผู้ตายทำธุรกิจด้วยกัน
แต่ติดต่อไม่ได้ก็เลยโทรให้เพื่อนของผู้ตาย
ซึ่งรู้จักกันอีกทีมาตรวจสอบที่บ้านซิ
ผู้ตายเนี่ยทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ติดต่องานก็ไม่ได้
เพื่อนที่รู้จักกันรับค่ะบอกเดี๋ยวจะมาเข้ามาดูที่บ้านให้
พอเข้ามาดูก็เจอว่ารถผู้ตายจอดอยู่ที่บ้าน
และพบกับลูกชายของผู้ตาย
แต่พยายามสอบถามกับลูกชายแล้ว
ลูกชายบ่ายเบี่ยงไม่ให้ดูว่าแม่อยู่บ้านหรือไม่อยู่
พูดแต่ว่าแม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่
แต่ทางพยานเห็นว่ามีทรัพย์สินของผู้ตายอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เชื่อว่าผู้ตายคงไม่ได้ออกไปไหนอยู่ในบ้านนั่นแหละ
แต่ลูกชายก็พยายามปฏิเสธเหมือนเดิมว่าแม่ออกไปข้างนอกแล้ว
เดี๋ยวจะไปตามหาแม่เองแล้วเดี๋ยวจะโทรบอกนะ
แต่พยานเชื่อมั่นว่าผู้ตายต้องอยู่ในบ้านแน่นอน
ก็เลยพยายามหาทุกซอกทุกมุมของบ้าน
สรุปสุดท้ายค่ะไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น
ก็เลยแน่ใจว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของผู้ตาย
เพราะว่ารักษณะแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมือนลักษณะชิ้นส่วนของมนุษย์มากนะคะ
และช่วงเวลานั้นแหละช่วงที่เปิดตู้เย็น
ลูกชายที่พยายามบ่ายเบี่ยงว่าแม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่เนี่ย
เดินไปหยิบปืนมาจากไหนไม่ทราบค่ะ
ยิงตัวเองที่บริเวณศีรษะบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลนครทน
เบื้องต้นนะคะทราบชื่อผู้ตายคือนางสาวยุรีเถาวันอายุ สี่สิบสอง ปี
ส่วนมูลเหตุเกิดจากอะไรช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ประเด็นนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่แล้วไปหามูลเหตุจูงใจแล้วนะคะ
ติดตามกันต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ